คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีนายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทย
ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่สารทหารอนุญาตให้ประกันตัวออกไป

โดยมีเงื่อนไขห้ามมีการยุโยงปลุกปั่น
ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตจากศาลค่ะ
ศาลทหารอนุญาตให้ประกันตัวนายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทย
และได้มีการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
เมื่อช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะ

พนักงานสอบสวนกองปราบรามให้ฝากขังนายวัฒนา
ส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สอง
ทนายความได้ขอประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ แปดหมื่น บาท
จากกรณีที่นายวัฒนาฝ่าฝืนประกาศคสชที่ สามสิบเก้าทับสองพัน
ตามที่นายทหารพระธรรมนูลได้แจ้งความไว้
เนื่องจากกระทำการขัดเงื่อนไขที่คอสอชอกำหนด
โดยตำรวจและทหารนำตัวนายวัฒนายื่นฝากขังต่อศาลทหารเป็นผลัดแรกในวันนี้ค่ะ
ซึ่งนายวัฒนาก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
แม้จะอดอาหารมาแล้วถึงสามวันก็ตามนะคะ
ท่ามกลางแก่นำพรรคเพื่อไทยที่รอให้กำลังใจ
เช่นนายกิติรัตนรนองอดีตรองนายกรัฐมนตรี
นายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายธนุศักดิ์เล็กอุทัยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและมวลชนจำนวนหนึ่งค่ะ
รินพงศ์จินาพักทนายความของนายวัฒนาบอกว่า
วัฒนายั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย
และหากจะออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาตศาลก่อนนะคะ
พร้อมยืนยันด้วยว่าการปล่อยตัวนายวัฒนาไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขใด
โดยเฉพาะการแลกให้ลูกสาวต้องเดินทางออกนอกประเทศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ